หนุ่มลูกทุ่งคนนี้ตรีชัยนรงค์
โอ้โหแม่ยงแม่ยกเยอะอยู่แล้วนะคะ
การร้องเพลงก็ดีธุรกิจก็มาค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะเขาเป็นเจ้าของโปรเจกต์ต่างมากมาย
หนึ่งในนั้นนะคะก็คือร้านอาหารกึ่งคาเฟ่
ร้านนี้คุณผู้ชม วิวดีมากนะคะ อยู่ที่บ้านโป่งราชบุรีค่ะ ร้านใหญ่มาก
ซึ่งสอบถามนะคะถึงจุดเริ่มต้นจากหนุ่มตรีเนี่ย
ตีเล่าให้ฟังนะคะว่าเจ้าตัวบอกว่า
ช่วงโควิดนี่แหละค่ะตอนนั้นไม่มีงาน
ไม่มีคอนเสิร์ตก็เลยทำธุรกิจตรงนี้ค่ะ
เพราะก่อนหน้านี้ก็ไลฟ์สดขายของอยู่แล้วค่ะ
ซึ่งตอนที่ทำนะคะตอนที่เริ่มทำก็คิดอยู่นะคะว่า

แต่ในเมื่อเราอยากจะทำก็ลองดูสักตั้งค่ะ

สักวันฟ้าคงต้องเปิดทางให้เราแน่นอนค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะธุรกิจก็กำลังไปได้สวย
แฟนเพลงแวะเวียนไปทานอาหารอยู่บ่อยค่ะ
เห็นว่าเตรียมจะขยายต่อเติมร้านด้วยนะคะ
ซึ่งว่างนะคะเขายังชวนเราไปทำสกรูปด้วยนะ

มีร้านอาหารแล้วใช่ไหมคะยังไม่พอค่ะ

ความฝันเล็กๆที่อยากทำให้สำเร็จ นั่นก็คือการทำรีสอร์ทหรือว่าโฮมสเตย์ค่ะ เอาไว้บริการแฟนๆเวลาไปทานอาหารที่ร้านชิลๆแล้วก็กลับชิลๆแล้วกลับบ้านไม่ได้น้องติดลม ก็แวะพักผ่อนนอนที่โฮมสเตย์นี่ซะเลยค่ะ ค่ะ นี่ เออ ค่ะ
แล้วก็ต้องทำให้ได้นะคะไปฟังเสียงหนุ่มตรีกันหน่อยค่ะ
ตอนนี้ก็มีกิจการใหม่มีร้านอาหารครับ
มีร้านอาหารที่เปิดอยู่ที่โพธารามนะครับผม
เป็น กึ่งคาเฟ่กันครับ

ก็แวะไปทางนู้นก็ผ่านไปทางนู้นก็แวะไปทานได้นะครับ
ร้านอาหารเนี่ยมันเกิดเพราะว่าโควิดเลยนะฮะ

เออเอานะสักวันฟ้ามันต้องเปิด
อนาคตอีกอย่างหนึ่งที่อยากมีก็คือรีสอร์ท
อยากทำรีสอร์ทเล็กหรือโฮมสเตย์เล็กอะไรอย่างนี้

โหมงานหนักไม่ว่าจะงานแบบก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ

ก็ขอให้กลับมาแข็งแรงไวนะคะแล้วก็มีความสุขในปีใหม่แบบนี้นะคะ
ที่สำคัญอย่าลืมนะคะนัดแล้วเดี๋ยวจะไปบ้านโป่งค่ะ
เห็นบอกว่าแถวนั้นวิวดีผู้ชายที่ร้านก็ดี
บรรยากาศเขาดีมากเลยเนาะไม่รู้ว่าลูกค้าเขาติดใจอะไร
ถึงต้องสร้างรีสอร์ทไม่อยากจะกลับอะไรอย่างนี้
ของร้านไงติดใจเจ้าของร้าน น่ารัก นะคะ
ถ้าใครอยู่แถวนั้นก็แวะไปกันได้
หมูกระทะน่ากินมาก เห็นแล้วหิวเลย จริง บรรยากาศแบบโอ้โห